ส่วนเรื่องครูกายแก้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังไม่จบนะ

โอ้โหก็ตอนนี้อาจจะต้องพิจารณาว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาปิดบังไว้ไหม
เพราะสำหรับคนที่ไม่ได้นับถือ
คนที่ไม่ได้ชื่นชอบในครูกายแก้วขับผ่านไป
บางคนก็บอกมันก็ไม่ได้น่ามองเท่าไหร่นะ
คุณผู้ชมอยากให้ฟังดี
เพราะว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมมันอาจจะไม่ได้จบแค่ครูกายแก้ว

ลามไปพญานาคด้วยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

อันนี้จะเรื่องใหญ่เลยเอาสามโมงครึ่งเมื่อวานก่อนคุณผู้ชมช่วงบ่าย
การผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับคุณพิมุกสิมโรธ
ก็นำทีมลงไปตรวจสอบเลยสถานที่ตั้งบูชาครูกายแก้ว
แล้วเลขานุการผู้ว่ากทมเนี่ยก็พูดถึงข้อร้องเรียนที่ประชาชน

แล้วกลัวว่าก็เกิดความหวัดกลัว
ยิ่งถ้าขับไปกลางคืนเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะตกใจได้
แล้วก็กทมเนี่ยมีการหารือกับโรงแรมว่าจะหาวิธีให้คนที่ขับผ่านไปผ่านมา
ไม่ต้องมองเห็นไม่ต้องมองเห็นครูกายแก้วอย่างสะดวกนะ
ก็หมายถึงว่าอาจจะหาอะไรมาปิดบังหรือเปล่า
ทางโรงแรมเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือครับคุณผู้ชม
สัปดาห์หน้านะกทมจะออกหนังสือถึงกรมศาสนา
จะสอบถามถึงประเด็นการตั้งบูชารูปปั้นครูกายแก้วว่ามันไปขัดต่อหลักศาสนาหรือว่าศีลธรรมอันดีหรือไม่ครับ โอ้โหอันนี้ยากเลยนะ ครับ
ว่าโรงแรมก็พร้อมจะร่วมมือกับกทมในทุกประเด็น
สิ่งใดก็ตามที่อาจขัดต่อข้อกฎหมาย
เช่นการนำสัตว์มาบูชาตามความเชื่อนั้นเนี่ย
โรงแรมจะยกเลิกสัญญาการเช่าทันที อื
และมองว่ากรณีนี้จริงมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ครับ
แล้วทางคณะกรรมการสภาศิลปิน
ส่งเสริมพระพุทธศาสนากรมการศาสนา
และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธกทม
มีการเนี่ยคุณผู้ชมรวมตัวกันนะอ่านแถลงการ
ยื่นหนังสือถึงผู้บริหารโรงแรมเดอะ บาซ่า ให้ ยุติ การจัดการ สัก การะ แล้วก็ ยกเลิก การนำรูปหล่อครูกายแก้วมาไว้ ในพื้นที่ หน้า โรงแรมแห่งนี้ครับ ราช พิพัฒน์สุภ ชัย ทองสวัสดิ์เป็นประธานกรรมการ สภาศิลปินหน่วย เผยแพร่ศีลธรรมในความ อุปถัมภ์ของกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรมและ เป็นประธา นุกรรมกิจ
ตัวแทนก็ระบุว่า พระพุทธศาสนาก็มีหลักคำสอน
บูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคล
เช่นพระรัตน ไตร บิดา มารดาหรือ เทวดาคุณ จิตติมาเจือใจนักร้องเพลงของ ค่ายเพลงดังใน
และพระมหากษัตริย์ที่มิใช่อสุรกายเปรต
ถึงแม้จะมีอิทธิฤทธิบันดาลบางอย่างได้
แต่ก็อยู่ในภูมิทุคติที่ต่ำกว่ามนุษย์
บูชาแล้วจะเป็นมงคลได้อย่างไรพวกเขาตั้งคำถามครับ
เขาเสนอด้วยว่า ไม่ควรเปิดให้คนมาสักการะบูชาเลยแหละ
อาจจะทำเป็นรูปปั้นแสดงประวัติตามความเชื่อ
แล้วถ้าจะมีการเคลื่อนย้ายให้พ้นไปจากพื้นที่ตรงนี้จะดีมากเลย
ซึ่งเป็นตัวแทนมารับหนังสือจากคณะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชม

ฝ่ายบริหารเห็นว่าแยกห้วยขวางเนี่ย
มีการไหว้สการะและดึงดูดนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็น ว่าเขาไปบูชาสักการะอะไรกัน ใช่ ครับ
ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่โตแบบนี้
แต่ทางโรงแรมก็พร้อมจะปรับปรุงนะ
ส่วนเรื่องที่ว่าผิดหลักศาสนานั้นหรือไม่เนี่ย
อาจารย์ที่ทำครูกายแก้วออกมาชี้แจงว่า
ไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วถ้ามองว่าจุดนี้เป็นปัญหาก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เช่นวัดที่มีการไหว้รูปปั้นอื่นๆนะ ไอ้ไข่บ้างพญานาคบ้าง อ่าอ่าอ่า
โอ้โหนี่จะลามไปทางภาคใต้ลามไปทางภาคอีสานด้วยนะคุณผู้ชม

แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าก็คงจะต้องรับฟังทั้งสองฝ่าย
ทั้งคนที่ชื่นชอบและไม่ชื่นชอบครูกายแก้ว
แล้วเดี๋ยวจะแก้ปัญหาด้วยการทำเป็นโดมขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ

เฉพาะใครชื่นชอบอยากจะไปสักการะก็เข้าไปในโดม
คือเหมือนกับบังสายตาคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถว นั้น ใช่
ก็ยังจะมองไม่เห็นยกเว้นคนที่ตั้งใจมาสักการะจริง
ริงแบบ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
การเคารพนับถือกับไหว้ของแต่ละคน
ความเชื่อ ดอมอาจจะเชื่อเรื่องหนึ่ง
น้ำแข็งเชื่อเรื่องหนึ่งผมเชื่อเรื่องหนึ่ง

สิ่งที่ดอมเชื่อน่ะโอ้โหมันเกะกะบังสายตาจังเลย
มันก็ลำบากนะมันก็ไม่ได้นะอย่างนี้
แล้วทางททท ก็มีดำริหรือมีนโยบายมาค่ะ ครับ

ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วก็จะจัดเป็นทัวร์
พาไปสักการะบูชาตามจุดนั้นจุดนี้เนี่ย

เอาจริงในมุมนี้ต้องชั่งน้ำหนักหลายมิติเลยนะ